อธิบายคำว่าถ้าคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีขอได้อำนาจแบบ ซี อี โอ ให้ฟังหน่อยครับ

และหลายคนสงสัยอยากจะฟังคำอธิบายครับ
ผมว่าเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ ค่อยไม่ค่อยอาจจะมีการ ทำให้เข้าใจผิดเกิดขึ้นครับ

เอาเป็นว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้าจะเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศเนี่ยต้อง
ต้องต้องต้องยึดโยงอะไรนะครับเรายึดโยงพี่น้องประชาชน
ผ่านเสาหลัก ที่ดูแลประเทศชาติทั้งหมด อืม
ประชาชนมีสสห้าร้อยคนที่ถูกเลือกเข้ามา
นายกรัฐมนตรีถึงแม้ไม่ได้เป็นสส เป็นฝ่ายบริหารสูงสุด ค่ะ
เขาเป็นคนออกกฎหมายมา เราเป็นผู้ปฏิบัติตามกฎหมาย
ถ้าเกิดมีข้อโต้แย้งต้องไปชี้แจงต่อรัฐสภา
ก็ต้องไปชี้แจงต่อรัฐสภาเป็นหน้าที่
ไม่ใช่เป็นสิทธิ์ที่จะให้คนอื่นไปแทน
เห็นไหมครับเข้าใจยังว่าสิทธิ์กับหน้าที่คืออะไร อ่าเข้าใจ
ผมมีสิทธิ์ให้กับรองนายกไปชี้แจงได้
แต่ถ้าเกิดว่ามีกระทู้ขึ้นมา
สอบถามนายกแล้วก็นายกเกิดไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศ ค่ะ
ตอบเอง เลย ไป เองเลย เป็นหน้าที่ที่ต้อง ไป ตอบตอบที่ต้องไปตอบที่ต้องไปตอบ
นิติบัญญัติประชาชน ผ่านสส นักธุรกิจ อา อา

เพราะฉะนั้นผมต้องคุยได้กับทุกๆเจ้าสัว

มาเลยทั้งกองทัพ เอกชน อืมอืมอืมอืม
สภาอุตสาหกรรม สภาหอการค้าไทย

หลายคนมันมันจะไปผูกโยงว่าทำนู่นทำนี่ทำนั่น
ผมมั่นใจว่าผมยึดโยงกับประชาพี่น้องประชาชนเป็นหลัก

ถ้าเกิดเจ้าสัวขออะไรมาซึ่งมันเกินเลยไปผมก็ไม่ให้
ทำให้ทำให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าได้
ผู้นำคือผู้นำคือต้องหล่อหลอมจิตใจให้ทุกให้ให้เป็นทีมไทยแลนด์ให้ได้

นี่ฟังดูแล้วถ้าพี่พี่นิดหรือว่าคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย
เป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนการชักฟืนออกจากกองไฟเลยนะ
ไม่ใช่เอาน้ำมันก๊าซเบนซินไปราดเพื่อให้มันลุกโชน
อันนี้ผมก็ฝากไว้พี่น้องประชาชน เป็นคนตัดสิน ดีนะ

ถ้าเกิดได้เป็นนายกรัฐมนตรีที่นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงได้ผมก็จะเป็น